ยังอยู่กันที่เรื่องบนท้องถนนนะคะอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้
ซึ่งเป็นคลิปร้อนแรงที่ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก ครับ
คนขับรถบัสค่ะคุณผู้ชมมีการไลฟ์สดนะคะ
กำลังต่อว่าตำรวจอยู่เป็นตำรวจทางหลวง

ประเด็นอยู่ที่ตำรวจบอกว่ารถบัสคันนี้
แช่เลนขวาทำแบบนี้คุณผิด
คนขับรถบัสบอกผมไม่ผิดผมไม่ผิดอะ
คุณจะมาแจ้งข้อกล่าวหาผมได้ยังไงกลายเป็นคลิปนี้

ดูนะครับเจ้าที่จะจับผมนะครับ อ่าพี่จับผมเรื่องอะไรครับพี่เออ สวัสดีครับผมอ่าพี่เอาไลฟ์สดอยู่นะครับพี่เออ เออ ครับผม ครับไม่ ไม่เป็นไร มีกล้อง ผมไม่ได้
ที่ขับทางด้านซ้ายผมแซงกรณีผมแซงอะ คุณแซงตรงไหน
ก็ผมแซงรถไงมา แซง รถทำไม มาแซงรถไม่ใช่ครับผมผม มา อ่าผมแซงครับผมผมแซงเออไม่ครับผมผมไปเลย คุณแซงมาเจ็ดกิโลเนี่ยนะเป็นศอกลาดยาวเจ็ดกิโลเนี่ยนะครับแซง ตรงไหนครับ
งั้นอะเออ
ครับผมเขียนมาเลยเออ มาขับขี่มาเลยครับให้ผมเขียนออกไปสั่งให้นะ

เอาใบขับขี่มาก่อนแล้วเดี๋ยวผมออกไปสั่งให้อย่างนี้คุณสั่งสั่ง

คลิปนี้ตอนแรกเนี่ยคนที่ไลฟ์สดเนี่ยเป็นคนขับรถบัสฝั่งเดียวนะคะ
ตำรวจทางหลวงบอกว่าไลฟ์กลับไม่โกงค่ะ

คือประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าคนขับรถบัสเนี่ยอันนี้ตำรวจบอกนะคะ ครับ
คุณขับรถใหญ่แต่คุณขับเลนขวาเลนที่สาม
ซึ่งปกติแล้วมันไม่ควรเป็นแบบนั้นคุณควรขับชิดซ้าย
ทีนี้ตำรวจทางหลวงเขาก็เลยไล่กันมากลายเป็นคลิปนี้นะคะ
จริงแล้วความยาวของคลิปเนี่ยมีเกือบสักประมาณห้านาที
แต่คนขับรถบัตรเขาบอกเขาไม่ผิด
ประเด็นที่ว่าเขาไม่ผิดเพราะที่ตำรวจเห็นเนี่ย
ว่าเขาอยู่เลนขวาเลนที่สามเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขาแซง

ผมขับไล่ตามคุณมาเจ็ดกิโลแล้ว
คุณอยู่เลนขวาตลอดบางครั้งก็สลับไปเป็นเลนกลางเลนที่สอง
คนขับรถบอกว่าเอ้ยที่ผมอยู่เลนสองเนี่ยเพราะเลนด้านซ้ายเนี่ยมันก่อสร้าง ก่อสร้าง
มันก่อสร้างไปอีกนะคะตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปว่ากันผมแจ้งข้อกล่าวหาคุณก่อน

พอขอดูใบขับขี่คนขับรถบัตรไม่ให้ดูใบขับขี่

แล้วบอกว่าคุณตำรวจคุณรู้หรือยัง
คุณรู้หรือยังว่าเดี๋ยวนี้เขามีข้อกฎหมาย
ห้ามตำรวจยึดใบขับขี่ประชาชน
ตำรวจบอกไม่ได้จะยึดใบขับขี่ผมไม่ได้บอกว่าจะยึด
เพื่อจะเขียนชื่อเสียงเรียงนามเพื่อจะเขียนข้อกล่าวหา
แต่ปรากฏว่าคนขับรถบัสก็ไม่ยอมให้นะคะเถียงกันไปเถียงกันมา
อันนี้เขาเถียงกันแต่ทีนี้ไปดูความเห็นในโลกออนไลน์กันหน่อย
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเกิดคลิปแบบนี้เอาจริงนะ

แต่คราวนี้เนี่ยมุมเนี่ยคนละมุมเลยนะครับพลิกกลับเลยนะฮะกระแส
กระแสตีกลับไปที่คนขับรถบัส
บอกว่าตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขาทำตามหน้าที่
แล้วถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่ผิด
ไปดูกล้องวงจรปิดเป็นสิ่งที่ยืนยันได้
และที่สำคัญตำรวจเขาก็ไม่ได้พูดว่าจะยึดใบขับขี่
ขอแค่ให้แสดงใบขับขี่เท่านั้น
ทีนี้คุณผู้ชมข้อมูลอันนี้สำคัญเป็นข้อมูลที่เคียงข่าวให้นะคะ
กฎหมายพรบจราจรทางบกฉบับที่ สิบสอง ปีพุทธศักราช
มาตรา สามสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่า
ขณะขับรถผู้ขับขี่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ติดตัวอันนี้ใช่
อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงเป็นสำเนาหรือถ่ายรูปไว้ในมือถือได้
อันนี้ได้ต้องทำแบบนั้นนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าพนักงานหรือตำรวจขอตรวจ
ท่านต้องแสดงนะคะต้องแสดงใบขับขี่
แต่ อันนี้ก็จริงตำรวจไม่สามารถยึดใบขับขี่ของประชาชนได้นะคะ
คือยึดไม่ได้เนี่ยแต่เวลาเจ้าหน้าที่เขาขอดูเราต้องมีนะฮะ

คือขับรถไปบนถนนเนี่ย คุณต้องมีใบเพื่อแสดงว่า
คุณได้รับอนุญาตให้ขับขี่ได้อย่างถูกต้องใช่ไหมอ่า